คุณผู้ชมอยากจะให้คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้เพิ่มเสียงหัวเราะกันหน่อย
เอ้ยนะยามเช้าแบบนี้ต้องเพิ่มความสุขนะคะ

การแข่งขันที่ว่าคือการแข่งขันส้มตำลีลาจ้า

คนหนึ่งเต้นอาจจะลึกคนนึงเต้นคนนึงตามก่อนแล้วแต่แบ่งหน้าที่กันให้ดี
มาตำข้าวด้วยการใช้ครกและสากโบราณแบบนี้
เป็นสากไม้ครกไม้แบบนี้คุณผู้ชม

จัดหนักจัดเต็มเอาให้ข้าวเนี่ยแตกกระจายกันไปเลย

งานนี้ต้องบอกว่าอายุนี่ไม่เกี่ยวจริง
เพราะว่าบางคนอายุเยอะแล้วก็ลีลาเด็ดแล้วก็แรงเยอะด้วยเหมือนกัน
งานนี้ตำจนโอ้โหข้าวกระจัดกระจายเต้นจนเอวจะเคล็ดกันแล้วมั้งคะเนี่ย
แต่ยังไงก็เป็นความสนุกสนานที่เกิดขึ้นแบบนี้นะคะ

นี่ดูการควงสากยกเอว
โอ้โหตำไขว้หลัง เฮ้ยธรรมดาที่ไหนตำได้ไหมคุณตำได้ด้วยดูสิ
ไม่ธรรมดาจริงนะจะต้องมีสกิลมีทักษะพิเศษ
มาตำแบบธรรมดาไม่ได้งานนี้
มันจะยอมได้ยังไงเพราะว่าแหมแต่ละทีมเนี่ยค่ะ
งัดเอาความสามารถในการตำมาแบบสุดฤทธิ์สุดเด่งสุดสุดเด็ด
เวียงเลยจริงทำให้แต่ละคนไม่ยอมกัน

เพราะฉะนั้นเราก็เลยหาผู้ชนะไม่ได้
เพราะว่าแต่ละคนนี้สูสีคู่ขี้กันมาเลยทีเดียว
ก็เอาเป็นว่ายกรางวัลขวัญใจมหาชน
ให้กับทุกคนเลยละกัน
ที่มาร่วมแข่งขันนะคะของชาวอำเภอจะนะจังหวัดสงขลากันนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตของคนไทยเรานะคะ
แต่ก่อนนี้นะกว่าจะได้กินข้าวแต่ละเม็ดนะไม่ได้มีโรงสีแบบสมัยนี้ไง
ดิฉันยังทันนะตำข้าวแบบนี้
ตอนเด็กไปช่วยคุณยายตำเคยฝัดข้าว
เคยตามเคยฝัดข้าว
ปรากฏว่าได้แต่เปลือกเม็ดข้าว กระจุยกระจายหมด
มันเป็นงานที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนในชุมชนรู้รักสามัคคีกัน